ไข่ไหมจะไข่ไข่ขายถูก
ใครที่ขายไข่เนี่ยรอฟังข่าวนี้อยู่แน่นอน
เพราะวันก่อนเห็นแชร์กันเยอะบอกว่าระวังนะ

ถ้าไม่มีใบอนุญาตมีโทษทั้งจำทั้งปรับ

ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจริงมันเป็นยังไงนะคะ
เรื่องนี้หลังจากที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
ต้องฟังให้ครบฟังให้รอบด้านคุณผู้ชม
เพราะว่าทางด้านนายสมชวนรัตนมังคลานนท์รองอธิบดีกรมปศุสัตว์
ในฐานะโฆษกรมประสุทธิ์ก็เปิดเผยนะคะ
ว่าตามที่มีกระแสข่าวออกมาว่ามีการออกกฎหมายใหม่
ตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ปี สองพันห้า
กำหนดให้ผู้ค้าไข่แผงลอยตลาดนัดรายย่อยหรือว่าตามร้านโชว์หวย
ต้องไปขอรับใบอนุญาตขายไข่
เรื่องนี้ค่ะทางกรมประสุทธิ์ยืนยันเลยนะว่าไม่เป็นความจริง
แต่มีการกำหนดให้พ่อค้าคนกลางที่รับไข่โดยตรงจากฟาร์ม
จะต้องมาขอรับใบอนุญาต เพราะว่าตามพรบโรคระบาดสัตว์ปี ห้าแปด เนี่ย
วัตถุประสงค์เรื่องของการควบคุมป้องกันโรคระบาดในสัตว์
อย่างเช่น โรคไข้หวัดนกในสัตว์ปีก ในจำพวกเป็ดไก่ห่านอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ ตลอดจนโรคติดต่ออื่นๆ ไข่เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่
มันมีโอกาสจะเกิดโรคระบาดได้ ดังนั้นค่ะทางกรมปศุสัตว์เขาก็เลยมีการสร้างระบบตรวจ
ที่มาที่ไปของไข่แต่ละแห่ง
โดยกำหนดให้พ่อค้าคนกลางที่รับไข่โดยตรงจากฟาร์ม
จะต้องมีใบอนุญาตขายไข่อันนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายไข่ตามแผงลอย
ขายตามตลาดนัดขายตามร้านโชว์หวย
ฟังดีนะจ๊ะยังไม่มีการพิจารณาการออกใบอนุญาต
แล้วก็ยืนยันค่ะว่าถ้าเกิดว่าจะดำเนินการ
จะต้องมีขั้นตอนการพิจารณาอย่างละเอียด
แล้วก็แจ้งให้ประชาชนได้ทราบกันอย่างทั่วถึงด้วย
นอกจากนี้ก็ยังมองว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้น
อาจจะเป็นเพราะว่ามีพ่อค้าคนกลางบางกลุ่ม
ที่เขาไม่พอใจที่จะต้องมีใบอนุญาตขายไข่
เพราะว่ากลัวว่าจะเสียผลประโยชน์
เลยมีกระแสข่าวแบบนี้ออกมานะคะ
สำหรับพรบโรคระบาดสัตว์ปี ห้าแปด มาตรา ยี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง

ผู้ค้าคนกลางต้องได้รับใบอนุญาต
ฝ่าฝืนตามมาตรา หกสิบหก
ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือว่าปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะคะ
นอกจากนี้ตามมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคสอง
การขอและการออกใบอนุญาต

ถ้าเกิดผู้ใดฝ่าฝืนจะต้องระวังโทษจำคุก

ต้องมีใบอนุญาตก็คือจะต้องเป็นผู้ค้ารายใหญ่
ส่วนผู้ค้ารายย่อยยังไม่ต้องยังไม่ต้องระบุยังไม่ระบุในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะก็สบายใจกันได้เปราะหนึ่งนะคะนี่